ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เริ่มต้นด้วยคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้นะฮะแล้วตำรวจต้องไปสอบสวนสืบสวนกันต่อว่าคนร้ายคือใครนะครับเป็นเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนะฮะเธอทำงานโรงงานเมื่อคืนนี้ค่ำค่ำเนี่ยขี่จักรยานยนต์กลับบ้านแล้วก็หายไปเลยขาดการติดต่
จมน้ำเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ แต่มันมีสภาพร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะ

พบศพเมื่อตอนแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้คือคลองบางพระครูในพื้นที่หมู่
ตรงนี้ห่างจากถนน ที่เป็นถนนสาย ชุมชนเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับที่เข้ามาด้านใน
ผู้หญิงคนนี้นอนคว่ำหน้าสภาพ เปลือยกายอยู่ในคลองนะครับ
แต่ที่ผิดสังเกตก็คือลำคอเนี่ยนอกจากจะเปลือยกายแล้วเนี่ยที่คอนะครับ
มีกางเกงลักษณะเป็นกางเกงของพนักงานนะฮะ
ที่คอเอาไว้ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงฮะถึงนำศพขึ้นมาได้นะครับ
แล้วก็มาชนะสูตรนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ชื่อนางสาวราพรอิ่มอาหารชื่อเล่นชื่อพร อายุสี่สิบปี
เธอทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัฐนครนะครับ
อยู่ที่พระนครศรีอยุธยา ตอนที่ตรวจสอบกันอยู่เนี่ย
ก็มีสามีมามีญาติญาติมานะครับเพราะว่าเขาตามหากันมาทั้งคืนแล้วนะ
เมื่อเช้าก็ยังหากันอยู่จนแปดโมงเช้าเนี่ยมาพบศพในคลองนะครับ
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้น พบว่านางสาวราพรนะครับ
ศพมีร่องรอยถลอกตามร่างกายจำนวนมาก
ที่ข้อเท้าด้วยข้อศอกด้วยฝ่ามือด้วย
ที่เท้าซ้ายยังสวมถุงเท้าอยู่ข้างนึงนะครับ
แล้วมีร่องรอยฟกช้ำที่หัวเข่ากับข้อเท้าทั้งสองข้าง
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับจุดที่มีลักษณะอาการบาดเจ็บมากที่สุดเนี่ย
คือที่บริเวณเหนือตาด้านขวามีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าถูกทุบจนกระโหลกร้าวครับ
ที่คอถูกรัดด้วยกางเกงทำงานสีขาว ซึ่งเป็นกางเกงของผู้ตายเอง
ที่บนริมคลองเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับตรงจุดที่เจอศพเนี่ย
มีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ ถูกเผานะฮะ
ลักษณะถูกเผาได้รับความเสียหายอยู่มีกองขี้เท่านะเป็นลักษณะสีดำขนาดใหญ่อยู่ด้วย
มีก้อนหินก้อนใหญ่อีกหนึ่งก้อน ซึ่งเดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อว่าจะเกี่ยวข้องกับการตายของนางสาววราพรหรือไม่อย่างไร
แต่ตำรวจคาดว่าเบื้องต้นเนี่ยคนร้ายน่าจะใช้ก้อนหินก้อนนี้ทุบทำร้ายนางสาววราพรจนเสียชีวิตหรือเปล่า นะฮะ ค่ะ
แล้วยังไปเจอกันลอนน้ำมันด้วยนะครับมีเสื้อผ้าของผู้ตายด้วยมีรองเท้าทำงานสีขาวข้างซ้ายของผู้หญิงข้างหนึ่งด้วยนะฮะ
ที่ตกอยู่แถวนั้นมีหูฟังมีตลับแป้ง มีจี้ทองคำรูปหัวใจตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
คาดว่าหลังจากทำร้ายเขาแล้วเนี่ยคนร้ายน่าจะเอาทรัพย์สินเหล่านี้ตั้งใจจะมาเผาทำลายทิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน
แต่ว่าที่จุดเกิดเหตุเจอลักษณะร่องรอยแบบนี้อยู่นะครับ โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาหากันมาทั้งคืน สุดท้ายมาเจอเป็นศพอยู่ในคลอง มีร่องรอยเผาสิ่งของทรัพย์สินของผู้ตายแบบนี้ด้วย
ที่คุณภูริพัฒน์คุยอยู่ด้วยนี่คือสามีของผู้ตายนะครับชื่อคุณพิษณุนะฮะอายุสามสิบแปดปี
ภรรยาของเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัฐนคร
ปกติจะเลิกงานตอนสองทุ่ม ซึ่งปกติ เธอจะขับรถกลับบ้านนะฮะ ค่ะ
เป็นการขับรถยนต์นะครับแต่ว่าช่วงนี้รถเสียส่งซ่อม
จึงต้องขี่จักรยานยนต์ไปทำงาน เมื่อวานนี้เลิกงานสองทุ่มเนี่ย
ภรรยาก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านปกติแล้วเนี่ยจะถึงบ้านประมาณสองทุ่มสี่สิบ
เส้นทางนี้นี่แหละนี่คือจักรยานยนต์ที่ขี่ไปเมื่อคืนนะฮะ
คือเส้นทางนี้จะขับรถยนต์จักรยานยนต์เนี่ยถึงบ้านเนี่ยเลิกงานสองทุ่ม
ถึงบ้านต้องสองทุ่มสี่สิบประมาณนี้แต่เมื่อคืนสามทุ่มแล้ว
คุณพิศนุบอกว่าภรรยายังไม่ถึงบ้านเลย เห็นว่าผิดปกติก็โทรหา
พยายามโทรหาโทรยังไงก็ติดต่อไม่ได้ด้วยความเป็นห่วงก็ชวนน้องชาย
ญาติญาติบอกไปตามหาที่โรงงานกันดีกว่าที่ที่ทำงาน
แต่ไปถึงไม่เจอฮะ ไม่เจอตัว ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพบังปะหัน
ไปแจ้งความไว้ก่อนเลยนะแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ให้ช่วยออกตามหาหน่อย โทรไปเช็คตามโรงพยาบาลต่าง
มีใครชื่อนี้นามสกุลนี้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้หรือเปล่า
ก็ไม่มีนะครับ จนห้าทุ่มครับท่านผู้ชมครับ
คุณพิศนุบอกว่าที่ตามหากันอยู่เนี่ยไปเจอจักรยานยนต์ก่อนคันนี้ครับ
กไก่คลคังเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งอ่างทอง
จักรยานยนต์ของภรรยาที่ขี่ไปทำงาน
ล้มคว่ำอยู่ปากทางเข้าถนนวัดตานเอน
ซึ่งมันอยู่ห่างจากจุดเจอศพที่คลองเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร
เมื่อคืนนี้ห้าทุ่มเจอจักรยานยนต์ก็แจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบ
ตำรวจก็เอาจักรยานยนต์เนี่ยไปเก็บไว้ที่สพบังปะหันก่อน
หลังจากนั้นก็ไล่กันหาหาทั้งคืนไม่เจอนะฮะ
เมื่อคืนนี้เจอแค่รถจักรยานยนต์คันนี้
จนกระทั่งเช้า หาอีกรอบนึงนะครับ หากันอีก
แล้วก็ไปเจอเป็นศพลอยคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
ในคลองเมื่อสักครู่นี้นะฮะทุกผู้ชมครับ
โอ้โหคลองบางพระครูนะครับในพื้นที่หมู่สามตะบนตานเอน
อำเภอบังปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือคุณพิศนุเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผมไม่ดูแลภรรยาให้ดี คือถ้าเมื่อคืนนี้เนี่ย
ผมขี่รถไปรับไปส่งภรรยาทำงานเนี่ย
มันคงไม่เกิดเหตุร้ายเหตุนี้ขึ้น
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพิศนุบอกกับเรานะครับ
บอกว่าพี่สาวของเขาเนี่ย เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลย นะฮะ
คาดคิดว่าจะต้องมาเจอกับภรรยาตัวเองอีก
แล้วเมื่อวานเป็นจังหวะที่แฟนบอกกับลูกว่าแบตหมดพอดี

แล้วก็รอแฟนกลับมาตอนสองทุ่มครึ่ง
ก็จะถึงครับ ทั้งวันทั้งคืนเราตามหาทั้งวันทั้งคืนเลย
ก็ตามตั้งแต่สามทุ่มครึ่งไปถึงประมาณตี
ทีนี้หาไม่เจอนะ

เห็นก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ใช้รถมอไซค์ด้วย

รถมันมีปัญหาศูนย์ก็เรียกไป
ให้เขาขี่แต่ว่าก็ บางวันผมก็ไปส่งแต่ว่าวันนี้วันจันทร์เนี่ยนะจันทร์ปะ เมื่อวาน เมื่อวานอังคารเนาะ เมื่อวานก็ให้เขาขี่ไปคนละคันกับผม โหดมากครับก็ให้หน้าที่ของตำรวจเขาดำเนินคดีไปแล้ว
กันครับ ผมก็ต้องทำงาน ดูแลลูก
แล้วเคสแบบนี้พี่สาวผมก็เคยมาสี่ห้าปีที่แล้ว
โดนข่มขืนที่ทำพระองค์น้อยสาวผมแดง
ไม่ถึงห้าปีคนร้ายก็ออกแล้วครับ

โอ้โหนี่ฮะ คุณพิศนุบอกว่าพี่สาวเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลย

คือเบื้องต้นผู้ตายเนี่ย
คุณวราพรต้องรอตรวจสอบชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
เกี่ยวกับร่องรอยเรื่องการข่มขืนกระทำชำเลาจะมีหรือเปล่า
แต่ว่าร่องรอยการทำร้ายร่างกายมีแน่
มีลักษณะร่องรอยการเผาสิ่งของทรัพย์สินผู้ตายเนี่ยอยู่ที่ริมคลองด้วย
ญาติที่เจอศพคนแรกเนี่ยนะครับบอกกับเรานะครับ
บอกว่าก็มาช่วยหานะครับ
ก็มาหาแถวริมถนนตั้งแต่หกโมงเช้าแต่ไม่เจอนะ
จนกระทั่งเดินผ่านซอยที่เคยมาตกปลาเป็นประจำ
ก็เลยเดินเข้าไปดูหน่อยนะ
พอมาถึงเนี่ยเจอกองไฟกับเครื่องสูบน้ำถูกเผาอยู่ริมคลอง
ยังเอกใจว่าเอ๊ะใครมาเผาอะไร
มองลงไปที่คลองเนี่ยเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่ง
ผมยาวผิวขาวลักษณะนอนคว่ำหน้าอยู่

บอกสงสัยใช่แน่นะฮะ
ตอนนั้นก็ตกใจวิ่งออกไปเรียกคนให้ไปช่วยดูกันนะฮะ

พอเห็นปุ๊บก็วิ่งเลยนะไม่ได้มามองอะไรเลยนะ มองให้ชัดเลยว่า
ได้มองก็คิดว่าคงใช่แน่ เขาเคยมาที่นี่ไหม ไม่เคยค่ะ เขาเป็นคนทางกลางเขาทำ
งานแล้วมันเป็นทางผ่านไอ้หนูก็ไม่ได้สนิทอะไรกับเขาแต่เป็นย่า
เลยออกมาหาเขามาถามข่าวเขา

ชนสูตรเบื้องต้นกู้ภัยได้ส่งศพของนางสาววราพรไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับ
นี่เป็นภาพที่สามีจุดทูบ บอกกับดวงวิญญาณของภรรยา
ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
แล้วเขาก็สาบานนะครับสัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลลูกเอง
ก็ วราภรณ์
นะ ตามที่พรบอกไว้ บอกไว้
ต่อเปิด
ศพนี้ถูกส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยนะครับไปเจอร่องรอยล้อรถยนต์นะฮะ
แล้วก็พวกนี้ครับท่านผู้ชมครับสิ่งของต่างนะครับ
ล้อรถที่เจอเนี่ยคาดว่าจะเป็นรถกระบะนะเป็นร่องรอยของล้อด้านหลังเนี่ยมันครูดกับพื้นผิวดิน นะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ใช้ปูนหล่อนะฮะรอยล้อรถเนี่ยเอาปูนหล่อไปเลยนะครับ
เพื่อจะเอาไปเปรียบเทียบว่าเป็นล้อของรถชนิดไหนนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะอุ้มผู้ตายมาจากที่อื่น แล้วเอามาที่จุดที่เจอศพนี่แหละตรงคลองตรงนี้นะครับ
เพราะจากการตรวจสอบร่องรอยบาดแผลเนี่ยมีลักษณะถูกของแข็งตีที่เหนือตาขวา จนยุบไปถึงกะโหลก
คือถ้าตีจากจุดอื่นเนี่ยมันต้องมีหยดเลือดหรือว่ากองเลือดขนาดใหญ่ตกอยู่บ้าง
แต่ว่าจากการตรวจสอบแถวนี้ไม่มีรอยเลือดหยดเลยนะครับ
ก็เลยคาดว่าคงทำร้ายจากที่อื่นแล้วก็นำศพมาที่นี่
แล้วก็มีร่องรอยที่ถูกเผาอยู่ที่ริมตลิ่งนะฮะเป็นลักษณะเผาสิ่งของ
สันนิษฐานว่าคนร้ายต้องมีมากกว่าหนึ่งคน
น่าจะขับรถ ตามนางสาววราพรมาจากนิคมอุตสาหกรรมสหรัฐนครที่ทำงานอยู่
ตอนที่เธอขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านเมื่อคืนนี้หลังเลิกงานสองทุ่ม
พอมาถึงจุดตรงถนนใกล้กับสามแยกสายสามสี่เจ็ดทางเข้าวัดตานเอน
เชื่อว่าคนร้ายต้องขับรถปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของนางสาววราพรจนล้มลง
จุดที่เจอจักรยานยนต์เนี่ยห่างจากจุดที่เจอศพประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็อุ้มขึ้นรถแล้วคงจะย้อนกลับไปทางเดิม
เนื่องจากพบคราบเลือดเนี่ยหยดอยู่ที่ถนนเป็นจำนวนมากตรงนั้น
แล้วไปเจอคราบน้ำมันเครื่อง แล้วก็ดินนะอยู่ที่พื้นถนนด้วย
จากนั้นคนร้ายคงขับรถไปตามถนนแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเปลี่ยว
ซึ่งเป็นทางเข้าร้านกาแฟนะฮะชื่อร้านหลงรัก แล้วเลี้ยวขวาขับรถลงข้างถนนริมคลอง
นำนางสาวราพรเนี่ยไปโยนทิ้งน้ำ คนร้ายเนี่ยคงใช้น้ำมันเนี่ยจากเครื่องสูบน้ำตรงนั้นเนี่ย
มาเผาเสื้อผ้าเผาทรัพย์สินของนางสาววรพร
คงตั้งใจว่าจะเผาอำพลางแล้วก็หลบหนีไป
จุดที่ลงมือเนี่ยตำรวจเจอจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยเจอหมวกกันน็อกด้วยนะฮะ
หน้ากากอนามัยเป็นแมสสีชมพูด้วยมีรอยครูดเป็นทางยาวมีหยดเลือดมีคราบน้ำมันตรงนี้ด้วย
แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าโอ้โหไปทำเขาทำไม ทำร้ายเขาขนาดนี้แล้วก็เอาศพไปโยนทิ้งคลองเผาทรัพย์สินต่างๆเนี่ยทำแบบนี้ทำไม
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มนะคะว่ามีใครเห็นอะไรยังไงบ้างไหม
ไปคุยกับเจ้าของเครื่องสูบน้ำอะค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าคาดว่าเอาน้ำมันจากเครื่องสูบน้ำไปเผาเสื้อผ้าอำพรางหลบหนีนะ
เขาก็บอกกับทีมข่าวว่าตอนกลางวันเนี่ยนะเขากับคนงานก็ทำงานอยู่แถวนี้เพิงพักอยู่ในรัศมีที่สามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวในจุดที่พบศพได้นะคะ
แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่มีใครอยู่ หลังเกิดเหตุก็ถามลูกน้องที่มาทำงานด้วยกันทุกคน ไม่มีใครเห็นเลยค่ะ ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
ตอนเช้าก็มาทำงานพร้อมกันตามปกติคือก่อนหน้านี้จะตั้งเครื่องสูบน้ำเอาไว้ตรงจุดนี้นะคะเติมน้ำมันเอาไว้ตลอดเพื่อคอยสูบน้ำเข้านาลองฟังเสียงเจ้าของเครื่องสูบน้ำค่ะ

ใช่เพราะตอนนี้ข้าวโตแล้วก็ไม่ค่อยได้มากันหรอก ก็เนี่ยมาก็สูบน้ำกลางวันมาเย็นเดี๋ยวดับเครื่องเสร็จก็กลับอย่างเงี้ย

เมื่อเช้าเอาคนงานมาไส้ปุ้ย

ยังไม่ได้ไปก็คนงานเพิ่งจะกลับไปเนี่ยมาว่านปุ้ยกันเนี่ยเก็บถุงปุ้ยใส่รถเนี่ยเห็นไหม

เมื่อกี้ มีเก็บไว้ตลอด
มันก็หมดมั่งไม่หมดมั่งแล้วแต่
เติมน้ำมันตรงนั้นไปครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ก็ไล่วันแล้วนะเพราะมันหนาพอใหญ่แล้วมันก็ไม่ค่อยได้วิทย์น้ำไงนะพอข้าวใหญ่แล้วอะ
เราก็ไม่ค่อยได้วิทย์น้ำก็ไม่ได้มากะว่าเออเมื่อเช้าก็นั้นพอดีว่าคนยิงปลาเนี่ยเขาจะมากันบ่อยขึ้นต้นไม้ยิงปลากัน
พอดีเขามาเจอไงนะ
ก็อยู่กับสามีและครอบครัวในพื้นที่หมู่สี่ตำบลทางกลางอำเภอบางปะหัน
คุณพ่อคุณแม่ของสามีอะค่ะ คุณพ่อวินัยคุณแม่เกษมอิ่มอาหาร ก็คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าลูกสะพ้ายเป็นคนจังหวัดนครปฐมนะคะ
อยู่กับลูกชายมาสิบกว่าปี
มีลูกสาวอายุสิบขวบค่ะมีลูกด้วยกันคนนึง
ที่ผ่านมาลูกสะพ้ายเป็นคนอัธยาศัยดี
ขยันขันแข็งทำมาหากิน
ว่างก็ทำขนมขายออนไลน์ส่งขายตามบ้าน
แล้วก็แบ่งให้กับญาติพี่น้องแบ่งให้กับเพื่อนเอาไว้กิน สงสารหลานสาวค่ะพอรู้ว่าแม่เสียชีวิตเนี่ยร้องไห้
ตัวพ่อกับแม่ของสามีผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า
สาบแช่งคนก่อเหตุก็ปล่อยให้เป็นไป
ตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
แล้วก็อยากจะให้เวรกรรมมันตามไป
กับสิ่งที่คนก่อเหตุได้ก่อขึ้นเนี่ย
ผู้ตายนี่เขาก็นิสัยขยันทำงาน

รู้สึกว่าทำขนมขนมเค้ก ทำ ขนมด้วยครับ

เยอะเลย ครับ มาจากทำงานก็ คือเขาเป็นคนเขาเป็นคนขยันเนาะ

ข้าวเช้าจ้ะข้าวเช้าออกสองทุ่ม ข้าวเช้าออกสองทุ่ม กับกับในครอบครัว
เขาเป็นยังไงกับตัวตัว
เขาก็ดีครับเขาก็ซื้อขนมข้าวต้มมาครับ
แล้วกับกับลูกชายล่ะ

ทีนี้ค่ะก็ ต้องหาข้อมูล เพิ่มเติมนะคะ แต่อาทิตย์นี้เข้ากะอะไร
ว่ามันมีเบาะแสอะไรบ้างไหม
ทำไมผู้เสียชีวิตถึงถูกฆ่าตายแบบนี้
ครั้งสุดท้ายค่ะก็คือสิบโมงเช้าเมื่อวานค่ะ
ได้มีการโพสต์เปิดรับออเดอร์เค้กนะคะ
ที่ทำขายออนไลน์หารายได้เสริม

เช้าวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ
เพื่อนที่ทำงานของผู้เสียชีวิตนะคะ
ต่างก็โพสต์ภาพโพสต์ข้อความแสดงความอาลัย
บางคนบอกว่าเมื่อวานนี้เพิ่งคุยกันอยู่เลย
ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้น
แล้วก็ขอให้เพื่อนไปสู่สุขติไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
มีการโพสต์ภาพขนมที่ผู้เสียชีวิตทำส่งขาย
แล้วก็บางทีก็ทำไปให้เพื่อนกินนะคะ

นี่คือขนมเค้กนะคะที่โพสต์เอาไว้
ตลอดทั้งวันชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ทั้งจุดที่พบศพจุดที่พบรถจักรยานยนต์
ของผู้เสียชีวิตล้มอยู่ข้างทาง
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
ผู้กำกับสพบังปะหันบอกว่า

พบว่าตัวนางสาววราพรผู้เสียชีวิตเนี่ย
น่าจะถูกฆาตกรรมในจุดที่พบศพนั่นแหละ
เป็นลักษณะของการใช้ของแข็งทุบที่เหนือคิ้วจนกระโหลกร้าว
แล้วใช้กำลังอะนะคะก็คือใช้กางเกงของพนักงานที่สวมใส่เนี่ย
เอาไปรัดคอผู้เสียชีวิตซ้ำอีกรอบหนึ่ง
หลังจากนั้นโยนทิ้งน้ำ
ใช้น้ำมันจากเครื่องสูบน้ำเนี่ย
เผาเสื้อผ้าเพื่ออำพราง
ตำรวจก็เลยบอกว่าจากลักษณะแบบนี้
คนร้ายเนี่ยน่าจะมากกว่าหนึ่งคน

น่าจะคุ้นเคยกับสถานที่ตรงนี้แน่

เชื่อว่าคนร้ายน่าจะคุ้นกับพื้นที่ทำเลตรงนี้ดีนะครับ
เพราะว่าเราเราพบว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ย
ล้มลงอยู่ปากทางนะครับ
ก็อาจเป็นคาดเดาได้ว่า
คนร้ายน่าจะ ล็อกพาตัว เหยื่อมาตรงจุดนี้

ส่วนยานพานะของคนร้ายตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบนะครับ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดที่ ตามรายทางอยู่ครับ

คนตายก็จะกลับบ้านอยู่ประมาณสองทุ่มกว่า
แต่เนื่องจากสามทุ่มแล้วเนี่ย

แล้วก็มาแจ้งเอาไว้ที่สพบังปะหันนะครับ
เราก็ส่งเจ้าที่ประสานทุกหน่วยบูรณาการกันตาม

ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าคาดว่าปมเหตุเนี่ย
มันอาจจะเป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือไอโฟนของผู้เสียชีวิต
สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทมันหายไปค่ะ
ประเด็นสำคัญเลยค่ะคือเธอถูกข่มขืนด้วยหรือไม่
อันนี้ต้องขยายผลตรวจสอบเพราะว่าพบศพในสภาพเปลือยเปล่านะคะ
สามีกับญาติญาติเตรียมรับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในวันพรุ่งนี้
เพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนาชาปนกิจในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะครับ
คือไม่ว่าคนร้ายจะเป็นใครหรือว่ามีกี่คนนะคิดถึงสภาพตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ช่วงค่ำๆ
ถือว่าน่าสงสารมากนะฮะผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วโอ้โหถูกไล่ทำร้ายแล้วก็เอาศพโยนทิ้งคลองขนาดนี้เลยนะ นะคะ
เชื่อว่าตำรวจน่าจะแกะรอยจนรู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแถวนั้นด้วย